กลับมาในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าวัดเข้าวากันหน่อย ไปกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับที่นั่นนี่ ใช่
มาประดับตกแต่งเป็นตัวการ์ตูน เพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับน้องหนูเยาวชนเนี่ย
เข้าวัดเข้าวาไปทำบุญกันครับ

สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปวัดกันนะครับ
อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พระมหาอารยานันต์อนันโท
เจ้าอาวาสวัดเขาพระทองอำเภอชะอวด
สร้างพิพิธภัณฑ์จตุคามรามเทพ
ที่มีนับแสนองค์แปะติดกับผนัง
และเพดานห้องเป็นรูปต่างๆ
เช่นพระพุทธรูป ยัน และพญานาค
ล่าสุดเจ้าอาวาสต้องการดึงให้เยาวชนเข้าวัดมากยิ่งขึ้น
จึงได้ให้ช่างทำเป็นรูปตัวการ์ตูนยอดฮิต
อย่างโปเกมอนและโดราเอมอน
พร้อมสอดแทรกธรรมะเป็นภาษาบาลี
ให้ได้ซึมทราบในรถพระธรรมกันอีกด้วย
มอนนี่อ่าเป็นแมวแต่ว่าเป็นสัตว์วิเศษล้วงอะไรก็ไปในกระเป๋าโดราเอมอนก็ขึ้นมาได้หมด แต่ตามความเป็นจริงคนเราทำอะไรก็ต้องใช้ปัญญาแล้วก็ต้องมีความภาคเพียรอันนี้ก็สอนธรรมะได้ อันถือเป็นการ ทำจตุคามในรูปแบบของโดราเอมอนเพื่อให้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่วัยรุ่นนั้นได้มาดูได้มาศึกษาเรียนรู้ธรรมะผ่านรูปภาพ จากตัวการ์ตูนที่เด็กก็ชอบดู
ก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสวัดเขาพระทอง
ยังเคยเปิดรับบริจาคเหรียญวัตถุมงคลจตุคามรามเทพ
เทพศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองนครศรีธรรมราช
รุ่นต่างๆ ที่เคยโด่งดังในอดีต
เพื่อรวบรวมมาสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์จตุคามรามเทพ
จึงได้รับความร่วมมือจากผู้ที่ครอบครอง

แต่บางส่วนก็ใช้วิธีส่งทางไปรษณีย์
ที่ผ่านมามีประชาชนจากทั่วสารทิศ

และเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์จตุคามรามเทพแห่งนี้จำนวนมาก
โดยเฉพาะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ซึ่งเจ้าอาวาสก็ถือโอกาสให้ความรู้
เกี่ยวกับประวัติของจตุคามรามเทพ
พร้อมทั้งสอนธรรมะควบคู่กันไปด้วย
นี่ก็ใกล้ปิดเทอมใหญ่กันแล้ว
วัยรุ่นทั้งหลายชวนกันเข้าวัดกันเถอะ
นอกจากได้บุญและสบายใจแล้ว
ยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกด้วยจ้า

ชวนน้องๆหนูๆไป เข้าวัดเข้าวากันแบบ นี้ น่าจะ ถูกใจค่ะ ได้ เลยเรา จะได้ไปดู

นี่ก็เป็นเรื่องของ พอแล้ว เปลี่ยนเป็น

ที่ทางวัดเนี่ยเขาอยากให้เยาวชนคนรุ่นใหม่หันมาเข้าวัดเข้าวา

เดี๋ยวพาไปวัดกันต่อเลยแต่ว่าอันนี้จะพาไปดู
พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อที่เป็นความเชื่อโบราณ
ทำติดต่อกันมาหลายปีแล้วค่ะที่จังหวัดระยองนะคะ
เพราะว่าเหล่าเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดแห่งนี้นะคะ
เขามาทำพิธีเคี่ยวน้ำมนต์ต่อกระดูก

จะสามารถรักษาอาการกระดูกหักได้เอ็นพิการก็ได้

นี่เป็นพิธีเคี่ยวน้ำมนต์ต่อกระดูกนะคะ

จัดขึ้นที่บริเวณลานวัดตะพุนทองอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
โดยมีพระครูสุธาสมาธิวัฒน์หรือหลวงพ่ออาจ
อายุเจ็ดสิบแปดปีเจ้าอาวาสเป็นประธานในพิธี
พร้อมด้วยพระเกจิ สิบหก รูปนะคะ
บริกรรมคาถาทั้งสี่ทิศและร่วมสวดมนต์หนึ่งร้อยแปดจบ
ทั้งยังมีศิษยานุสิตที่ถือศีลแปดเข้าร่วมพิธีกันด้วยค่ะ

เคี่ยวน้ำมนต์ต่อกระดูกตำรับท่านพ่อโต

ตั้งแต่พระครูนิวาสธรรมศาลหรือหลวงพ่อโตแห่งวัดเขากระโดน

เกจิที่ได้รับการนับถืออย่างกว้างขวางในจังหวัดระยอง
ตกทอดมาถึงหลวงปู่คร่ำวัดวังว้านะคะ
ซึ่งปัจจุบันค่ะเป็นพระอุปชา
แล้วก็ได้นำน้ำมนต์มารักษาอาการกระดูกหัก
เส้นพลิกและเส้นเอ็นพิการจนมีชื่อเสียงโด่งดังค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านรายหนึ่งในจังหวัดระยองเขาเล่ากันว่า
ประสบอุบัติเหตุขณะที่ตัวเองขี่รถจักรยานเมื่อปีก่อน
จนกระดูกแตกที่นิ้วกลางข้างขวา
ก็เลยมาหาเจ้าอาวาสที่วัดนี้นะคะ
เพื่อขอน้ำมนต์ไปรักษาไปทา
จนใช้เวลาประมาณสามเดือน
กลับไปเอ็กซาเรย์ที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
ปรากฏว่ากระดูกมันประสานกันเรียบร้อยแล้วค่ะ

ครับกระดูกนิ้วแตกเลย อ่า

แล้วก็มาหาอาจารย์ครับ ค่ะ

ก็ทาของธรรมดาก็ทาธรรมดา
สำหรับการเคี่ยวน้ำมนต์ต่อกระดูกนะคะ
ต้องใช้ว่านสมุนไพร สิบเอ็ด ชนิดด้วยกัน

ประกอบไปด้วยต้นเหงือกปลาหมอว่านน้ำต้นกำลังวัวเถลิง
ต้นกำเมงบรเพชรว่านม้าแกรบหัวเล็ก
ขมิ้นชันหัวไพลเถาวันเปรียงเถากระเรียนแดง
และเถาโคคลานนั่นเองค่ะ
ชื่อแต่ละอย่างไม่ค่อยคุ้นเลยนะ
โดยต้องมีการนำว่านทั้งหมดมาสับเป็นชิ้นเล็กค่ะ
ก่อนที่จะเอาลงไปเคี่ยวในกระทะกับน้ำมันมะพร้าว
ใช้ไม้ฟืนไม้เงาะเป็นเชื้อไฟนะคะ
โดยผู้ที่ถือไม้พายเขี้ยวน้ำมันต้องเป็นผู้ชาย
นุ่งขาวห่มขาวด้วยรับอุโบสถถือศีลแปดหนึ่งวัน
ส่วนญาติโยมที่มาร่วมพิธีนะคะถ้าหากไม่ได้ถือศีลแปด
จะต้องอยู่นอกวงสายศีลค่ะแล้วก็ห้ามส่งเสียงดัง
รวมทั้งห้ามดื่มเครื่องดองของมึนเมาด้วย
นี่ก็เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อนะคะ
ของชาวพื้นที่แถวนั้นค่ะ
น้ำมนต์เขาเรียกว่าน้ำมันการเคี่ยวน้ำมัน
ที่เอามาทาต่อกระดูกเนี่ยจริงลักษณะดิฉันคิดว่า
จะคล้ายกับพวกน้ำมันเหลืองหรืออะไรแบบนี้
ที่เราเอามาทากันเพื่อรักษาเอ็นพลิกเคล็ดขัดยอกต่างๆ
ครับก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อ
ส่วนเรื่องราวต่อไปที่จะพาไปชมเนี่ย
เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น

ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เขาบอกว่าไปพบกับหญิงสาวลึกลับคนนี้
โอ้โหยังยังไม่ทันจะเล่าเลยจะกลัวไปไหน

ไม่รู้เอาไปทำอะไรเดี๋ยวไปดูภาพกันก่อนครับ

ใช่ที่วงกลมเอาไว้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
บันทึกเหตุการณ์ที่หญิงสาวอายุราว สามสิบ ปี รูปร่างผอมสูง สวมเสื้อยืดและกางเกง
ขายาวสีดำขับรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีดำมาจอดที่บริเวณด้านหน้าศูนย์มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
ริมถนนสายวัดปานสถานีรถไฟตำบลหันตราอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับ
เป็นอำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา จากนั้นครับหญิงคนนี้ก็ลงจากรถพร้อมด้วยถุงพลาสติกสีดำ
ก่อนจะลงมือหยิบตุ๊กตาปูนปั้นทั้งหมดกวาดไปเรียบเลยนะครับนี่อาค่ะ
ตุ๊กตารูปนางรำช้างม้าที่มีอยู่ภายในศาลเจ้าที่หรือว่าสารตายาย
ใส่ลงในถุงพลาสติกสีดำนี่ครับเรียกว่ากวาดไปหมดอย่างที่บอกนี่แหละครับ
คือไม่เหลือไว้เลย โอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำไม
โดยอาสาสมัครมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์เล่าว่าสารเจ้าแห่งนี้
เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิเนี่ยช่วยกันตั้งขึ้นนะครับ
แล้วก็เคยมีคนมาขโมยตุ๊กตารูปปั้นไปเหมือนกัน
จึงต้องตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้จนกระทั่งล่าสุดคนร้ายอาศัยช่วงจังหวะ
เจ้าหน้าที่ออกไปตรวจอุบัติเหตุและไม่มีใครอยู่
จึงลงมือขโมยตุ๊กตารูปปั้นไปจนเกลี้ยงเลยนะครับ
แล้วนี่แหละครับคือน้ำเสียงของเขาของเหล่าบรรดาเจ้าหน้าที่
บอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อจะเอาไปได้
โดยอาสาสมัครมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์เนี่ย
สันนิษฐานว่าอาจเป็นความชอบส่วนตัวของคนร้าย
ที่ต้องการนำตุ๊กตาปูนปั้นไปเก็บสะสม
หรือจะอาจจะนำไปทำศัยศาสตร์นั่นเอง

เพราะว่ารูปปั้นเหล่านี้นะครับคงไปนำขายไม่ได้แหละ
ราคามันคงไม่ได้เอาไปขายกันอย่าง แน่นอนนะครับ เออ
แล้วก็ นอกจากนี้เขาบอกว่าพบร่องรอยการใช้สเปรย์สีดำ ใช่
พ่นเครื่องหมายกากบาทรวมทั้งหมด เก้า จุด
คล้ายกับว่าเป็นการทำพิธีอะไรบางอย่าง
อันนี้ก็ยังไม่รู้สาเหตุถึงการขโมยไป
แต่ว่ามีการติดกล้องวงจรปิดไปแล้ว

เดี๋ยวจะพาไปดูการทำมีดแบบโบราณ

เป็นการสร้างรายได้ให้กับชาวพื้นที่ยะรัง

แล้วก็เป็นการสืบสารวิธีการทำมีดแบบโบราณเอาไว้ด้วยนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะคะ

โดยต้องตีจนได้รูปร่างสวยงามตามที่ต้องการค่ะ
ซึ่งการตีมีดจะเริ่มจากการตีในส่วนที่เป็นด้ามมีด
แล้วค่อยตีในส่วนที่เป็นใบมีด
โดยในพื้นที่นี้นะคะมีช่างฝีมือด้านต่างอยู่มากเลย
โดยเฉพาะช่างตีเหล็กที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอยะรังมาอย่างยาวนานด้วย
นายอับดุลรอซะสามะแซนะคะอายุห้าสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นรุ่นที่สามของการสืบทอดการตีเหล็กมาจากบรรพบรุษ
ซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันดีในนามของขวานบินยามานิสค่ะ
เล่าว่าการซึมซับการตีเหล็กแบบนี้ซึมซับมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เนื่องจากว่าครอบครัวยึดอาชีพตีเหล็กมาโดยตลอดเลย
จึงทำให้เขาได้เรียนรู้การตีเหล็กแล้วก็ฝึกฝนจนชำนาญช่ำชอง
สามารถพัฒนาผลงานแล้วก็ยึดเป็นอาชีพมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ตีเหล็กของชาวอำเภอยะรังจะแตกต่างจากช่างตีเหล็กในพื้นที่อื่น
เพราะว่าที่นี่ยังคงรักษาแล้วก็อนุรักษ์การตีเหล็กแบบโบราณ

เนื่องจากว่าสามารถกำหนดรูปร่างแล้วก็รูปทรงให้สวยงาม

แล้วค่ะมีหลากหลายเลยทั้งขวานมีดกรีดยางเขียวเกี่ยวข้าว
ซึ่งนอกจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้จะมีความสวยงามแล้ว
ยังได้รับความเชื่อมั่นด้วยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ
โดยราคาจะอยู่ที่ ห้าร้อยถึงสองพัน บาทนะคะแล้วแต่ขนาดกันไป
ซึ่งอาชีพการตีเหล็กนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัววันละ

เอาล่ะก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีนะครับ
เดินทางมาถึงช่วงท้ายของตลอดข่าวในวัน
น้องไอ้ต้องเย็นแล้วอยากจะบอกคุณผู้ชมไหมวันพรุ่งนี้วันสำคัญกับคุณขอบคุณทุกข้อความเลยที่
อยากจะบอกคุณผู้ชมไหมวันพรุ่งนี้วัน สำคัญของ คุณ ใช่ แล้ว
แต่ว่าขอบคุณทุกข้อความที่ส่งมาทักทายกันในวันนี้นะคะ
วันพรุ่งนี้ค่ะอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ
นั่นก็คือเป็นวันเกิดดิฉันนั่นเองนะคะ

สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป